เมื่อวานพบทบก็ได้ลงพื้นที่
ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ
มีเหตุยิงยกครัวที่อำเภอรีสอร์ทจังหวัดนราธิวาส

แล้วก็บนรถมีเด็กแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ด้วย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพนะครับ
แต่ว่าที่ยาลาคนร้ายยังก่อเหตุ
ในการยิงนายกอบตเปาะเส้งเสียชีวิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่ามาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
แล้วก็เรื่องของการเมืองท้องถิ่นครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวนายมะดอเลาะสา
และอายุ ห้าสิบหก ปีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเปาะเส้งอำเภอเมืองยะลา
ส่งโรงพยาบาลศูนยาลาหลังถูกยิงบริเวณลำตัวจำนวนถึงห้านัด
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีคนร้ายจำนวนสองคนขี่รถจักรยานยนต์
ใช้ปืนจ่อยิงนายมะดอเลาะสาและขณะที่เปิดประตูรถ
บริเวณบ้านที่ถนนวิทูลอุทิศ สิบสอง ตำบลสเตง

ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่ามาจากเรื่องส่วนตัว
หรือว่าการเมืองท้องถิ่นซึ่งจะได้สืบสวนสอบสวน
ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ส่วนที่ปัตตานีนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
นายวีรนันเพ็งจันทร์ได้เดินทางเข้าเยี่ยม
และให้กำลังใจพร้อมมอบเงินเยียวยา
แก่นายดอแมงปะดออายุ หกสิบเอ็ด ปี
ที่ถูกลุกหลงจากกระสุนปืนของคนร้ายเข้าที่ขาขวา
แล้วก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลปัตตานี
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบห้า

นายวิรานันเปิดเผยครับว่าได้รับรายงานจากตำรวจ

ให้ความร่วมมือแจ้งข้อมูลและรูปภัณฑ์ของคนร้าย

หลายคนอยู่ในแฟ้มบัญชีประวัติกลุ่มก่อความไม่สงบ
เชื่อว่าตำรวจจะคลี่คลายคดีโดยเร็ว
เหตุการณ์ที่ปัตตานีเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายแฝงตัวเข้าไป

ซึ่งในตลาดก็มีประชาชนผู้บริสุทธิ์อยู่จำนวนมาก

แต่ว่าการกราดยิงทำให้ทหารสามนายเสียชีวิต
แล้วก็มีประชาชนได้รับบาดเจ็บนะครับ